คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาร้องเรียนมากับสื่อนะคะกับทางไทยรัฐทีวีนี่แหละบอกว่าให้ช่วยดูหน่อยคือมีผู้ชายเป็นชายฉกรรจ์บุกเข้าไปในบ้านแล้วบ้านเขาเนี่ยมีผู้หญิงมีเด็กอยู่ด้วยนะคะมีกล้องวงจรปิดมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยแล้วพอเขาเอาภาพเนี้ยไปแจ้งความกับตำรวจ

ป้าไม่รู้เรื่องลูกป้าไม่รู้

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ถ้าเกิดดูเวลาตามกล้องวงจรปิดเลยเนี่ยนะคะ
ก็คือ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีกว่าๆกลุ่มชายฉกรรจ์คุณผู้ชมลองนับนับกันดูนะคะ เป็นสิบคนนะ ขี่รถจักรยานยนต์กันมา
มีมีดดาบมีไม้เบสบอลและไม่แน่ใจว่ามีอาวุธปืนด้วยหรือเปล่านะคะแต่มีอาวุธมาค่ะแล้วมาตะโกนอยู่หน้าบ้านแบบนี้
ตะโกนเรียกคนชื่อน้อย ให้ออกมาจากบ้าน แล้วก็จะมีเสียงผู้หญิงวัยกลางคนตะโกนกลับออกมานะคะว่าป้าไม่รู้เรื่อง
นี่นะคะ คนชื่อน้อยไม่อยู่ แต่ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ไม่เชื่อเดินเข้าไปถึงหน้าประตูบ้านเลยคุณผู้ชมทุบประตูแล้วก็เอะอะโวยวายตามคลิปนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ มีคลิปที่ถ่ายจากในบ้านด้วยนี่ค่ะช่วงเวลาเกิดเหตุนะคะคลิปนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะคือในบ้านมีเด็กอยู่ด้วยนะคะ
เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน คลิปก็อาจจะเคลื่อนไหวอย่างนี้สั่นๆหน่อยเพราะเขากลัวค่ะมือไม้สั่นกันไปหมดแต่เขาต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน นี่นะคะ แล้วก็จะมีชายฉกรรจ์ที่บุกเข้าไป บุกเข้าไปในบ้านเลยอะค่ะแล้วก็เขย่าตัวผู้หญิงวัยกลางคนคนนึงนะคะ คือผู้หญิงคนนี้เป็นคุณย่านะคะและเป็นแม่ของคนชื่อน้อยที่ชายฉกรรจ์
มาตะโกนเรียกอะค่ะมาตะโกนถามหาค่ะภาพที่ถ่ายจากในบ้านคือเป็นมือถือนะคะคนที่อยู่ในบ้านเขาถ่ายมันก็อาจจะมีจังหวะที่มืดคือเขาก็ตกใจเขาก็กลัวเขาก็มีจังหวะที่แบบซ่อนมือถือซ่อนกล้องด้วยนะคะตอนที่กลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้าไปในบ้าน คือแม่ของคนชื่อน้อยอะค่ะ ถูกชายฉกรรจ์กลุ่มนี้บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเขย่าตัวตามหาน้อย จนแม่
เพราะไม่รู้ว่าบอกไปชายชะกันกลุ่มนี้จะทำอะไรแม่หรือเปล่าเลยต้องบอกแค่ว่าเป็นป้าป้าไม่รู้เรื่องป้ามาอาศัยอยู่ที่บ้านนี้แล้วเดี๋ยวดูช่วงท้ายคลิปนะคะกลุ่มชายชะกันกลุ่มเนี้ยขี่รถออกไปแล้วมันจะมีเสียงคล้ายเสียงเปลือเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังดูค่ะ
อย่าอย่า
ไม่รู้เรื่องลูกป้าไม่รู้เรื่อง

มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนอ๋อ
ร้อนใช่ไหม
ป้าป้าสวยมาที่ไหนคุณจ๋าลูกมาเร็ว
มันอยู่ไหนตอนนี้มึงโทรหามันเลย
กูไม่รู้ว่ามึงจะอยู่ไหนมึงอยู่บ้านมัน
ป้าเป็นอะไรกับมัน นี่นี่โทรไปหาใคร
พ่อมันฆ่าใส่
ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนครับนี่ค่ะ
คือแม่ของนายน้อยไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นแม่เพราะกลัวจะโดนทำร้าย
ก็บอกแค่ว่าเป็นป้าป้าไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเสียงเหมือนปืนแบบนี้ป้าแค่มาขออาศัยอยู่เท่านั้น
แล้วจะหานายน้อยให้ได้ฮะ นี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปเลยบ้านหลังนี้นะคะบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้อะค่ะ อยู่ในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
หน้าบ้านมีกล้องวงจรปิดก็คือกล้องที่บันทึกภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูอะค่ะ
ก็เลยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ทีมข่าวคุยกับเจ้าของบ้านก็คือนายน้อย
คนที่กลุ่มชายชะกันมาตะโกนถามหานะว่านายน้อยอยู่ไหมเนี่ยนะ
นายน้อยบอกว่าวันเกิดเหตุเขาอยู่บนชั้นสองของบ้านนะคะ อยู่บนชั้นสองของบ้าน
แม่ลูกชายหลานสาวอยู่ด้านล่าง ทีมข่าวก็เลยต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต้นเหตุมันคืออะไรนายน้อยก็เลยเล่าให้ฟังว่าต้นเหตุเนี่ยมันเริ่มมาจากยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขากับแฟนไปกู้ยืมเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทจากคนกลุ่มนึง
คิดดอกเบี้ยเป็นแบบดอกลอยวันละสามร้อยบาท
ต้องจ่ายจนกว่าจะคืนเงินต้นครบก็จ่ายมาตลอด
จนวันที่สิบเอ็ดมีนาคมจ่ายดอกเบี้ยก็คือโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันไปสองร้อยบาท
ขาดไปอีกหนึ่งร้อยบาท คุณผู้ชมคะขาดไปแค่ร้อยเดียว
กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้มาเลย ขาดร้อยเดียวอะนี่คือดอกเบี้ยวันละสามร้อยนะ
ไปแล้วสองร้อยขาดแค่ร้อยหนึ่งมาถึงบ้าน มาทวงเงินมาทุบประตูบ้านตอนสี่ทุ่ม ครับ
นายน้อยบอกว่าก็โกรธนะโอ้โห ก็ส่งมาตลอดอะ
แล้วขาดไปแค่ร้อยเดียวถึงขั้นต้องทำกันขนาดนี้
เช้าวันรุ่งขึ้นก็คือสิบสองมีนาคมบังเอิญไปเจอกับผู้ชายสองคนที่อยู่ในกลุ่มนี้
ที่ร้านขายของชำแถวบ้านก็เลยทะเลาะกันชกต่อยกันนะคะ
น้อยบอกว่านี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุชายสองคนนี้ที่ต่อยด้วยเนี่ย
ไปเรียกพักพวกมาบุกมาหาถึงบ้านในวันที่สิบห้ามีนาคม
เขาก็เลยไปแจ้งความนะคะบอกว่ามีคนมาบุกรุกยามวิการ
คนที่อยู่ในบ้านรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเพราะว่าในบ้านเนี่ยมีแม่มีลูกชาย
มีหลานที่ยังเล็กเล็กอยู่ด้วย แต่นายน้อยบอกว่าเหมือนกับตำรวจ
ให้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วมันก็เงียบนิ่งหายไปเลยอะค่ะ
วันนั้นเราก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน อยู่ข้างบนครับผมไม่กล้าเปิดออกไป
มันพังไม่ได้ก็เลยพังล่าง ใช่ครับแล้วก็ไปหาแม่ผม
วันนั้นเราได้พอเห็นไหมครับได้ดูจากกล้องว่ามีอาวุธอะไรที่เอามาบ้าง
ดูครับเพราะมันมีมีด แล้วก็มีไม้มีไม้ใหญ่ยังอยู่เนี่ยครับ

ซึ่งสองคนนั้นที่เราไปต่อยที่ร้านที่มีเรื่องกันมาด้วย

จะคมครูว่าจะฆ่ายกโคตรอะไรเขาเนี่ยครับ
วันนั้นมันได้มีการพูดถึงเรื่องเงินไหมครับ

มันจะเอาเหมือนจะเอาชีวิตอย่างเดียวแหละ
เอาเช้าวันที่สิบหกที่เราเราไปแจ้งความ

ซึ่งที่เราจะไปแจ้งเรารู้สึกแค่บุกลุก

คือเมียผมส่งครับแต่เขาไม่กล้า

ก็แปลว่าเป็นทางแฟนส่งไปตลอด

ไปขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังจากวันที่สิบห้ามา

แฟนผมส่งต่างหาก เฉพาะเขา
คุณผู้ชมคะแม่ของนายน้อยค่ะก็คือเสียงผู้หญิงที่อยู่ในคลิปอะนะคะ
แม่บอกว่ากลัวมาก เพราะว่าชายชะกันกลุ่มนี้เนี่ย
พังประตูบ้านเข้าไปเลยแล้วมีทั้งมีดมีทั้งไม้มาเขย่าตัวแม่ด้วย
ตอนนั้นแม่บอกว่าถ้าแม่คิดสู้หรืออะไรนะ
คงต้องเจ็บแน่หรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรมากกว่านี้นะคะ
แม่คือวิ่งหนีนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนด้วยอะค่ะ ครับ
ประกบถึงตัวเลยลูกมึงอยู่ไหนลูกมึงอยู่ไหนมึงบอกมาเลยลูกมึงอยู่ไหน
บอกป้าไม่รู้ป้ามาอาศัยเขาอยู่ฉันก็ยืนยันอยู่คำเดียวว่าป้ามาอาศัยเขาอยู่
มีมีดมีไม้เข้ามาเลย จ้ะ ก็เข้ามาสองสามคนอะแล้วก็มายืนอยู่หน้าบ้านนี่
แล้วก็ยืนอยู่ตรงริมถนนนั่นนั่งมอเตอร์ไซค์กันหลายคนเลย
เขาเขย่าตัวว่าลูกมึงอยู่ที่ไหนลูกมึงอยู่ที่ไหนมึงบอกกูมา
ฉันก็บอกว่าป้าไม่รู้ป้าไม่รู้
เราไปถามตำรวจให้ด้วยนะคะว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันยังไงกันแน่เพิกเฉยหรือเปล่า อ่า
ชุดสืบสวนสพไซน้อยลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มค่ะที่บ้านของนายน้อยอะนะคะ
แล้วก็บอกว่าได้ให้ในน้อยผู้เสียหายและคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ตำรวจยืนยันกับทีมข่าวของเราว่าไม่ได้เพิกเฉยกับเรื่องนี้
เรื่องการปล่อยเงินกู้ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ย
ตำรวจสพไซน้อยคอยกวดขันอยู่ตลอดนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็ไม่ได้เพิกเฉยแต่ว่าหลังจากมีการร้องเรียนผ่านสื่อเนี่ย
ทางครอบครัวของผู้เสียหายก็บอกว่าตำรวจก็ต้องยิ่งมาช่วยดูนะ
เพราะไม่รู้ไอ้ชายชะกันกลุ่มนี้จะย้อนกลับมาเมื่อไหร่อีกนะคะ